เวลากินเข้าไปเนี่ยผู้หญิงอยากจะถอดเสื้อผ้าเพราะผู้หญิงจะร้อนข้างในนะครับจะเสียวนะครับ
คือพี่ให้เขากินแล้วพี่ก็ต้องเข้าหาเขาเข้าไปเราเราโลมเขา
ยาสลบมันก็สลบไปเลยครับไม่มีสติ อืมแต่ก็มี

ราคาคือเวลาโดนเข้าไปมันก็จะเบลอๆกันเคลิ้มอะครับ

จำไม่ได้ในระหว่างโดนยาฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

พอดีผม สนใจ อ่าพี่ดูสินค้าพี่ดูพี่ดูสินค้าไว้ยังครับ

ในเว็บอะครับผมเห็นมีหลายๆอย่างใช่ใช่
อ่าพี่สนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ คือผมไม่รู้ว่ามันมันออกฤทธิ์ยังไงอะครับ
แต่ละตัวผมก็เลยไม่รู้ จะจะยัง อ่า ว่า
เป็นเกล็ดครับพี่ ใช้ต่อครั้งห้าเกล็ดต่อครั้งครับ อืม ห้าเกตนะครับแล้วแล้วแล้วแล้ว
ใน มันพันพันหกใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับพันห้าครับพี่
พันห้า พันห้านี่นี่นี่เราใช้ได้กี่ครั้งอะครับ เชื้อขาว ครับผม
ใช้ได้ห้าครั้งครับ มันจะมีสามสิบเกตครับ อ๋อแล้วแล้ว
เราใช้ยังไงครับใส่ไปในแก้วน้ำหรือว่ายังไงครับ
ใช่ผสมเครื่องดื่มครับ มันควรจะเป็นเครื่องดื่มอะไรอะฮะ
ได้ทุกชนิดครับยกเว้นน้ำผลไม้ครับพี่ อ๋อทำไมอะ
ตัวยามันจะเจือจางครับมันมันมันมันมันมันมันเป็นกรดครับพี่
ถ้าถ้าถ้าเออแล้วมันต่างกันยังไงกับ อะไรเงี้ย

มันเป็นน้ำพี่ อ๋ออืมครับผม ตัวบีบอะพี่ ใช้หนึ่งบีบอะพี่มันฝามันอะ อ๋อ
มันจะเป็นตัวบีบแล้วพี่เป็นกระป๋อบีบอะ อ๋อ อืม ใช้ได้ประมาณ สิบครั้ง

คือพี่ให้เขากินแล้วพี่ก็ต้องเข้าหาเขาเข้าไปเราเราโลมเขา
ยาจีบสาวเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีหลายแบบครับ
แบบกระตุ้นเซ็กแบบมึนงงแล้วก็แบบดมอย่างเงี้ยฮะ

มึนงงดมดมนี่คือยังไงอะครับ
คือเวลาโดนเข้าไปมันก็จะเบลอๆเคลิ้มๆอะครับ

จำไม่ได้ในระหว่างโดนยาฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แต่มันพอโดนไปมึนมึนมึนงง

ผู้หญิงเนี่ยก็คือผสมเครื่องดื่มให้เขากินนะครับหนึ่งร้อย มิลลิลิตร เท่ากับหนึ่งเกล็ด
อืมคือพูดง่ายๆครับถ้าน้ำหนึ่งแก้วลูกค้าใช้แค่สามเกล็ดก็อยู่นะครับ อ๋อ
มันมันควรจะเป็นน้ำอะไรฮะ เหล้า น้ำอะไรก็ได้ที่มันเป็นของเหลวครับเหล้า
ครับ มันอันตรายไหมอะ ตัวยามันไม่มีอันตรายอยู่แล้วครับ
ถ้าเราไม่ใช้เกิน overdose overdose คือการใช้ยาเกินอ่าเกิน
เกิดขึ้นได้ยากมากนะครับ อ๋อถ้าถ้าเกินนี่คือตายได้ใช่ไหม
ไม่ตายครับผมก็แค่อาจจะแบบมึนหัวตาลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขายยังไงอะครับ อ่าราคาตัวไหนครับ
ลูกค้ามันมีหลายราคามากครับถ้าเป็นยาดม
ก็สามพัน อ่าถ้าเป็นแบบพ่นก็สี่พันสองนะครับ อืม
ประมาณนี้ครับ อืมอันนี้ได้ได้ได้ได้
ได้ได้กี่ครั้งอะพี่ คือมันกะมันไม่ได้นะครับพี่ว่า

ลบครับ มันทำของคนที่เขาใช้ก็คือพวกวิสัญชนีแพทย์ครับผมแต่ตัวนี้มันเป็นยาสลบ อืม
สำเร็จรูปครับ อืม แล้วไอ้แบบป้ายผมเห็นมีแบบป้ายด้วย

อ๋ออืม ซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง พี่แล้วถามผมโอนเข้ามาธนาคารอะไรฮะ
คุณจรเหรอ อ่าได้รับแล้วเดี๋ยวจัดการให้เลยครับ
ประเภทยังไงบ้างอะก็เลยแบบไม่เคย ใช้ไง ใช้กับ ใครครับกับแฟนตัวเองหรือว่าไงครับ คนอื่นคนอื่นพี่ ก็เอาเป็นตัวพวก พี ซี ก็ได้ครับง่ายๆกินแล้วไปแล้วมันจะเบอร์เบอร์เพิ่มนะครับ พี่มัน มัน
จะแบบมีกลิ่นมีรสอะไรไหมพี่กลัวโดนจับได้อะไรอย่างเงี้ย

ใช้ได้ประมาณถ้าใช้กับน้ำหนึ่งแก้วตลอดเนี่ยจะใช้ได้ประมาณสิบแปดครั้งโดยประมาณครับ อ๋อ แล้วอัน

ตัวยาไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงต่อการใช้งานครับ อ๋อแต่

รือเปล่าใช่ เคยใช้เนี่ยคือ เนี่ยมันก็เป็นยาแบบเก็บนะครับ
ต่อน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยประมาณสามเกล็ดก็อยู่แล้วนะครับ มันเวลากินเข้าไปเนี่ยผู้หญิงอยากจะถอดเสื้อผ้าเพราะผู้หญิงจะร้อนข้างในนะครับ จะเสียวนะครับ อืม แล้ว

ไหมพี่แบบเขาจะช็อกจะอะไร ป่ะ คือ ถ้าคำว่าผลข้างเคียงลูกค้าเลิกถามไปก่อนได้ไหมครับเพราะว่ามันไม่มีจริงๆครับผมถ้ามันมีเนี่ยผมจะตอบลูกค้าตรงๆเพราะว่าผมจะไม่โกหกลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มันมีผลกับผมถ้าผมไปพูดจาโกหกแล้วลูกค้าสินค้าใช้แล้วมันใช้แล้ว ลักษณะที่มันเป็นอันตราย อ๋อ อ๋อ ได้ ได้ได้ อ่าได้ขายยังไงอะพี่

คาขายอยู่อ่าสองพันสองร้อยบาทครับ เป็นเป็น

แต่ว่าอันนี้นี่ยายาของไทยป่ะพี่หรือว่ายังไง
ยาไม่ใช่ของไทยครับมันเป็นของฮ่องกงครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป